ท่านผู้ชมครับที่นครพนมนะครับวันนี้ชาวบ้านแตกตื่นนะฮะ
ไปเจอศพเด็กทารกถูกทิ้งลอยอยู่ในหนองน้ำแล้วมีผ้ายันสีแดงแดงเนี่ย
นะอยู่แถวนั้นด้วยเหมือนกับถูกสะกดวิญญาณหรือเปล่า
นี่ต้องโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะฮะ ตำรวจก็มาตรวจสอบนี่เห็นไหม
โอ้โหแล้วมีปิดฝาหม้อไว้อย่างนั้นเลยเหมือนในหนังเลยนี่นะฮะ
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับนี่แต่ว่าที่มันลอยมาเนี่ย
มันเหมือนมีแขนมีขามันเหมือนมีอะไรอืดติดอยู่ด้วยนะครับ
นี่คืออ่างเก็บน้ำหนองญาติในพื้นที่หมู่หกตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะฮะ
และมีพยานสีแดงห่อหุ้มบางส่วนเอาไว้ เออดูรูปร่างมันก็เหมือนกับ
แปลกมันน่ากังวลแหละว่ามันอะไรกันแน่
เหมือนแขนเหมือนขาเหมือนศพเด็กทารกลอยขึ้นอืดหรือเปล่า
แล้วมีคนทำพิธีสะกดวิญญาณไว้ด้วยหรือเปล่า ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็กันพื้นที่เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องตรวจสอบให้แน่ชัดนะ ค่ะ
เออใครเอาเด็กมาทิ้งแบบนี้ ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ต้องมานะครับ
กันพื้นที่เพื่อตรวจสอบกันอยู่สักร่วมชั่วโมง ชาวบ้านก็มาจับกลุ่มกันวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ
สงสัยจะเป็นศพเด็กทารกถูกเอามาทิ้งน้ำนะแล้วก็สะกดวิญญาณเอาไว้
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ เอาขึ้นมาฮะเพื่อตรวจสอบบนฝั่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เอาขึ้นมาจากน้ำนะครับ นี่ ถึงกับปรบมือหายใจโล่งอก หายใจหายคอกันได้
เพราะตอนเอาขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ศพเด็กทารกนะฮะ
เป็นรูปปั้นรือสี ทำจากไฟเบอร์กลาส
แม่ แล้วคอขาดซะด้วย เห็นแต่แขนขาว ค่ะ
เห็นแขนเห็นพยันเห็น
แล้วใต้ฐานมันเป็นสีแดง
เหมือนกับเขาเขียนยันเอาไว้ฮะ แล้วพอพอคว่ำไปไง
ก็เหมือนกับยันปิดปากหม้อ แล้วก็มีแขนสีขาวเนี่ยโผล่มา
โอ้โหท่านผู้ชมครับ แม่เอาเอาเป็นว่าชาวบ้านก็โล่งอกโล่งใจกันไป
ว่าไม่ใช่ศพเด็กทารกที่ไหนลอยอืดมานะฮะ
เชื่อว่าคงเป็นพวกเครื่องรางของขลังพวกสายมูเตรู

แจ้งเจ้าหน้าที่เอาไว้ก่อนให้มาตรวจสอบเพื่อความปลอดภัย